ยังไม่รู้ว่ามันจะใช่ผลเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันธุ์หรือเปล่า

ว่าปกติแขนคนเรามันจะเท่ากันไหม

ไม่เท่าหรอก ตายังไม่เท่ากันเลยหน้าสองข้างยังไม่เท่ากันเลย เท่าไหม

หนุ่มคนนี้เขาอยู่ที่จังหวัดลำปางอายุยี่สิบหกปีชื่อวุฒิชัย
น้องวุฒิชัยเนี่ยบอกว่าผมไปฉีดแอสต้าเซเนก้ามาตั้งแต่เจ็ดมิถุนายนเนี่ยผ่านมาถึงวันนี้
พี่เขมสอนค่ะผมเข้าโรงพยาบาลเนี่ยปวดหัวเจ็บป่วยอะไรไม่เท่าไหร่
ผลจากการฉีดวัคซีนข้างเคียงเนี่ยแต่ว่าแขนซ้ายผมมันหด
แต่มันก็ยาวสั้นยาวต่างกันเยอะเหมือนกันเนาะ
อันนี้ฮะถ้ามองมุมนี้ต่างเยอะเลย

เรามองให้หลายมุมเลยดูมุมนี้ก่อนนะนี่ฮะคือโอ้โหสามข้อนิ้ว สามถึงสี่เซนอะ
นะคือถ้ามองจากมุมนี้เนี่ยถ้านับเป็นข้อนิ้วเนี่ยจากนิ้วนางมาเนี่ย
โอ้โหเกือบสามข้อนะ เห็นไหมฮะอ้าวดูอีกมีมุมไหนอีกนะฮะ ค่ะ
ของน้องวุฒิชัยกาวัยอายุยี่สิบหกปีนะนี่ถ้ามองจากทางด้านข้างบนลงมา
หรือว่าทำมือแบนราบถ้าตรงนี้ดูไม่ค่อยดูไม่ค่อยเยอะเหมือนเมื่อสักครู่นี้
ค่ะแล้วแต่มุมเนอะ แต่มันก็หด มันก็หดใช่ไหมพี่เข็มมาสอน
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ น้องวุฒิชัยเนี่ยเขาบอกว่าแขนเขาเป็นแบบนี้เนี่ยนะ
แล้วสปสชตอนนี้ อนุมัติเงินเยียวยาช่วยเหลือผลกระทบ
จากการฉีดวัคซีนเนี่ยอนุมัติมาหนึ่งหมื่นบาท แล้วสุดท้ายแล้วถ้าผมมันหดอยู่อย่างเงี้ย ค่ะ
ตลอดชีวิตทำยังไงเนี่ย นี่เห็นไหม แต่ก็ต้องเอาให้ชัดว่าที่แขนหดเนี่ย
หดจริงหรือเปล่าหรือว่าไม่เท่ากันอยู่แล้วตั้งแต่ต้น
นั่นน่ะสิ ถ้าหดจริงอุ้ยมันเกิดจากอะไรกันแน่
ตอนที่นอนอยู่นะฮะ จะเห็นช่วงไหล่ด้วยนะฮะเนี่ยเดี๋ยวดูตรงนี้นะฮะเอาปล่อยภาพไปเลยครับปล่อยภาพไปเลยนะฮะปล่อยภาพไปเลยให้สุด
เลยนะฮะเพราะจะเห็นช่วงไหล่เขา
ก็เลยไม่รู้ว่าจังหวะนี้ต้องต้องปล่อยภาพไปเลยนะฮะ
จะเห็นว่าจังหวะไหล่อะมันจะนี่ฮะ
เอียงไปเอียงมาอะไรยังไงหรือเปล่า

เบื้องต้นติโรงพยาบาลเจียหมส่งตัวมา
ก็มีการประเมินทดสอบแล้วว่า

ที่เคยรอผล เอ็ม อาร์ ไอ จากแพทย์มาแจ้งว่าจะเป็นหรือจะเจอหรือไม่เจออะแต่อาการชากับแขนขาสองข้างมันต่อกัน
ได้รับการเยียวยาจากสปสชเป็นจำนวนเงินหนึ่งหมื่นบาท
ซึ่งผมมองว่ามันมันบัมันบัมันบัมันบ่สมควรมันบ่เหมาะสมต่อที่เราจะควรจะได้จากที่เราเจ็บเป็นขนาดนี้ครับ
เขาไปพบจิตแพทย์ได้ทำแบบทดสอบทางจิตแพทย์เนี่ยผมก็มองว่าอ๋อถ้าผมกับก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้เครียดอะไรอย่างเลย
ครับผมว่าผมจะผมจะบอกอยู่ว่าถ้าถ้าว่าถ้าว่าเอาคนก็คือไปบูชาวัคซีนเฮเตอร์ แน่นอน
เขายืนยันว่าเขาไม่เคยมีอาการอะไรมาก่อนเลยนะฮะไทม์ไลน์ของ คุณวุฒิชัยเนี่ยนะครับ
เป็นชาวตะบนแม่สุกอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะครับทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยในกรุงเทพนะเป็นนักกีฬาด้วยนะ
น้องเขาบอกว่าเขารับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มแรกเจ็ดมิถุนายน
แล้วทีนี้เริ่มมีอาการข้างเคียงและอาการไม่พึงประสงค์ปวดท้องปวดหัวอาเจียนอ่อนเพลียท้องร่วง
แขนซ้ายขาซ้ายข้างที่ไปฉีดเนี่ยแขนซ้ายเนี่ยรวมทั้งขาซ้ายด้วยเนี่ยมันอ่อนแรงหมดเลยมันชาด้วยนะ
ตอนนั้นใจสั่นด้วยเหนื่อยด้วยแปดมิถุนายนก็เลยไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลแจ้ห่มแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนด้วยก็รักษาเรื่อยมา
จนถึงวันนี้เนี่ยสามสิบมิถุนายนยังไม่หายเลยนะฮะยี่สิบสี่มิถุนายนเนี่ยวันนั้นไปที่โรงพยาบาลลำปาง
เนื่องจากปากเบี้ยวตอนนี้ก็ยังไม่ปกติแขนซ้ายขาซ้ายเป็นซีกที่ฉีดวัคซีนก็ตึงเกร็ง
จนมันหด แขนสองข้างเนี่ยมันเหยียดมาแล้วมันไม่เท่ากันตอนนี้กำลังรอฟังผลการตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่ ค่ะ
น้องเขาบอกว่าก่อนหน้านี้สุขภาพแข็งแรงขอยืนยันเป็นนักกีฬาด้วยแต่กลายเป็นว่าตอนนี้พอไปฉีดวัคซีนมาเข็มแรกเนี่ยทำให้เขาต้องมีปัญหาแบบนี้นะ
สปสชเนี่ยตอนนี้เยียวยามาหนึ่งหมื่นบาท แล้วถ้าเกิดมันไม่หายมันต้องรักษาต่อเนื่องเนี่ยเขาจะทำอย่างไร ค่ะ
ต้องกลายมาเป็นภาระพ่อแม่หรือไม่นี่ฮะคุณแม่อายุหกสิบสามนะครับคุณแม่บอกตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไง
หดหูใจเหลือเกินอาการลูกชายนะได้แต่รอไปวันตัวแม่กับพ่อก็มีอาชีพทำนารับจ้าง
ลูกนี่ถ้าต้องมาป่วยแล้วก็กลายเป็นคนแบบแขนไม่เท่ากันอย่างนี้เนี่ยจะทำยังไงกันเนี่ยนี่นะฮะ
เขาก็เลยร้องเรียนผ่านมายังสื่อมวลชนแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเกี่ยวไม่เกี่ยวกับวัคซีนยังไงเนี่ย
ต้องรอทางคุณหมอให้เขาวินิจฉัยนะให้ทางสสจเขาตรวจสอบว่ามันจะเกี่ยวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เพราะว่าเรื่องของเงินเยียวยาอาการข้างเคียงหลังจากฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า จากส ปสชเนี่ยครับ
สปสชบอกแล้วว่าเป็นเงินเยียวยาเบื้องต้นยังไม่ต้องมีผลออกมาชัดเจนว่าเป็นอาการที่เกิดจากวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า หรือเปล่า
ก็คือถ้ามันมีอาการอะไรก็ส่งเรื่องไปก็เลยเยียวยาเบื้องต้นมาแค่หมื่นหนึ่งก่อน
คือถ้ามันไม่หายจริงหรือว่ามีผลการวินิจฉัยออกมาว่ามันเพราะวัคซีนจริงเนี่ยก็ยื่นเรื่องเพิ่มเติมไป

แต่เรื่องนี้คุณผู้ชมสงสัยถามกันเข้ามาเยอะเลยว่าอุ้ยจริงเหรอแขนหดได้ด้วยเหรอเดี๋ยวเราหาคำตอบตามให้นะคะเรื่องนี้นะคะ
ถ้าดูจากแขนน้องที่เขายืดมันก็มันก็ไม่เท่ากันจริงแต่มันจะสาเหตุจากตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรยังไงเนี่ยใช่ไหม